ผมอยากกินของหวานละ ถ้าเป็นของหวานผมจะดีใจมาก แต่ถ้าเป็นของคาวเนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะ ผมฝาก เออผมอยากกินของ หวานผมฮะ
ปากคุณเลย ดูของแน่น ใจแน่นฮะ ปากเหรอครับเข่งใช่ไหม

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท

วางเงินจำนวน สองร้อย บาท

เรียกได้ว่าเป็นแม่นมของชาวอ่างศิลาเลยก็ว่าได้
ด้วยความอร่อยและคงคุณภาพวัตถุดิบ
ที่ใช้ในการทำอาหารตลอดมา

มีความเป็นกันเองของเจ้าของร้าน

ยังคงฝากปากท้องไว้ได้เสมอจนถึงทุกวันนี้

ชามครับความคิดดีจริงๆสุดยอดขอจับมือเฮียเลยสุดยอดโอ้ย เฮียมาเสิร์ฟเพิ่มเลยครับผม เย้ครับ เฮีย ครับ
ก่อนนะ ถึงก่อนผมก็มาถึงทีหลังนิดเดียวเองครับ

คุณก๊อฟนะครับ วางเงินไว้เจ็ดร้อยนะครับ

เดี๋ยวจะลองดูครับว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน

ไม่ไม่ คิดซะว่าเป็นวันพักผ่อน

เมนูก๋วยจั๊บหมูกรอบ

แบบเหนียวนุ่มกำลังดี

กรอบทีเด็ดของทางร้านหนังกรอบเคี้ยวมัน
เรียกได้ว่าอร่อยแบบลืมอิ่มกันเลยทีเดียว
อร่อยมากครับอันนี้อร่อยจริง อืม อุ้ยหมูกรอบร้านเฮียสุดยอดเลย
กรอบอร่อยมากอะ ขอตัวช่วย เอาตัวช่วย
หน่อย เห็นไหม เฮีย ยังต้องการตัวช่วยเลย เฮียดู รายการเฮียเนียนมากอะ เฮียดูรายการเราเฮียดูรายการเรา
เชฟขอตัวช่วยหน่อย ต้องการความช่วยเหลือได้แน่นอนครับผม
ว่ากิจกรรมนั้นๆจะต้องลงท้ายด้วยสระอาครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

อะไรเร็วเฮียเร็ว ลงด้วยสระอา ไม่ชอบกินปลาไง เดี๋ยวเดี๋ยว ลงด้วยสระอาก็

แอบเบื่อไข่เยี่ยวม้า

อ้าว ก๋วยจั๊บอร่อย ต้องเจ๊เข่งอ่างศิลา

ถ้ากลับบ้านแล้วไม่มีรถมาสด้า
ถ้ากินไม่หมดนะ
เดี๋ยวเมียจะด่า
อ๋อ เมียด่า เมียด่าเมียด่า อ๋อ โอเคได้ครับ
ทีมพี่มีกี่คนเนี่ย เยอะ

เชฟสนุกจังเลยช่วยกันเล่น
ผมลดให้ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ
ครึ่งหนึ่งขอบคุณครับไปไหนไปไหน
เดี๋ยวให้ทีมงานเขาเก็บเราจะกินไป

ไม่ถึงเมียผมสวย โอ้โหสุดยอด

พูดขนาดนี้แล้วเรียกมาดูหน่อยได้ไหมคนไหน ไหนคนไหนคนไหน

เปิดตัว หน่อย พูดขนาด นี้แล้วต้องดูแล้ว ไหนไหนไหนไหนไหน

แล้วมาแล้ว มาแล้ว ไหน โอ้โห สวัสดีครับ

ชื่อ เขาชมมากว่าเจ๊เข่งสวยที่สุดในโลก ชื่อเจ๊เข่ง สวยที่สุด

เฮ้ย

จานพี่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ เชิญเลยครับตามสบายนะครับ เหนื่อยอะ ค่ะ

เรียบร้อย

พี่ไม่ไหวแล้ว ไปไป มีแววว่าเราจะชนะเนี่ย

อยู่ทีมผ้ากุ้งสบาย

เฮ้ย เบเบ้ โอ้ เอาครบแล้ว
แต่ตอนนี้ลุกไม่ขึ้นเลยพี่
ตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด
นั่นก็คือตึกแดงพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ
เรามาดูกันว่าคุณกอล์ฟและคุณพลากุ้ง
ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้
ไปไปไป ไปไปโอ้โห อุ้ย sunset อุ้ยพระอาทิตย์ตกโอ้ เอ้ยมาก่อนมาก่อนแตะตัวเลยครับผม แม่สวัสดีครับเชฟ สวัสดีครับ ไม่แตะตัวเลย สวัสดีครับ

อร่อยไหมฮะเอาเอาเอา

ครับพอเป็นพิธีฮะอ่าครับ

งามเหลือเกิน

และภายในอาคารเนี่ยก็มีการจัดนิทรรศการ
แล้วก็มีการแสดงภาพ ต่างๆเกี่ยวกับอ่างศิลาด้วยครับผม

ทีมคุณพระกุ้งเป็นทีมที่ชนะไปนะครับครับผม
แน่นอนอยู่แล้วเชฟเพราะว่าผมวางแผนไว้อย่าง ใช่

ระวัง ผมอยากรู้จังเลยว่าคนแพ้จะโดนอะไร

ปลาเส้นปรุงรสครับ โอ้โห
สงสารแทนเลย จริงๆเนี้ยของโปรด เอาเลยเอา

อืมของโปรดของโปรดเขา มามามามามามามามา เชฟหลบมา

ครับ ผม แล้วพบกับผม นะครับเร็ว เร็ว มือหุ้นกัน
หัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ คุณภากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพล
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
กินให้ไวไปให้ถึงไม่เอา
ไหม